เอาทุกผู้ชมครับตามกันต่อหน่อย ศึกถุงเงิน
อ่าจริงมิ้นตามตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ
ก็ตามกันทุกคนทุกคนก็ตามกันตั้งแต่เมื่อคืนเลยแบบ
ใช่ไหม แต่วันนี้เรียกว่าฟาดมาฟาดกลับไม่โกงทั้งคู่เลยไหม นี่ฮะ
แถลงทั้งคู่ ทนายตั้มและคุณชูวิทย์ อ่า ค่ะ
คือมันสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ อยู่ดีทนายตั้มทนายสิทธา
เบี้ยบังเกิด ก็โพสต์ภาพถุงเงิน ค่ะ ช่วงหัวค่ำ
เป็นถุงกระดาษสองใบ ข้างในมีเงินเป็นปึกปึก วางคู่กันเลย
เนี่ยถุงแบบนี้ถุงแบบนี้เลย แบบนี้เลยใช่อันนี้เป็นของวันนี้ละ
นะขอดูภาพของเมื่อวานก่อนก็ได้นะจะได้เล่าย้อนความกันหน่อยนะฮะ
คือเมื่อวานเนี่ยทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด โพสต์ภาพ
เรื่องแฉไปไถไปใช่ไหม คนก็ ตั้งปริศนาว่าเอ๊ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกให้ไปอ่านในใต้คอมเมนต์กันเองนะ
คอมเมนต์อีกสามอันแบบเน้น

บริจาคเอาหน้าสามล้านคือมันมีตัวเลขออกมาด้วย
บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลสองแห่ง แห่งละสามล้าน นะ สามล้านบาท เนี่ยค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์ก็แฉเรื่องทุนจีนสีเทาเรื่องพนันออนไลน์อะไรต่างนะ
นา สารวัตรสัวอะไรพวกนั้นด้วย ใช่
ใช้คำว่ารับเงินสีเทามาอย่างนี้
ทีนี้ทนายตั้มก็เลยนัดหมายสื่อมวลชน
บอกเดี๋ยววันนี้สิบโมงเช้าพรุ่งนี้ก็คือวันนี้เนี่ย
ก็บอกเดี๋ยวผมแถลงเหมือนกัน อ่าตกลงวันนี้แถลงทั้งคู่แล้วนะฮะ เออ
วันนี้ก็ทั้งโพสต์ทั้งแถลง เพราะว่าจริงๆเมื่อคืนเขาฟาดกันเป็น
จิ้มไปนิดๆแล้วก่อนที่จะมาจัดเต็มกันวันนี้ ถูกต้องนะฮะคือตอนที่คุณชูวิทย์เองเมื่อคืนนี้ก็โพสต์นะ ใช่ทนายตั้มก็เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณชูวิทย์ โพสต์อธิบายเลย คือ
คุณชูวิทย์โพสต์อธิบายทำนองว่าเขารับเงินมาบริจาค

ก็ใช้คำว่ารับเงินคนชั่วไปบริจาคให้คนดี
นายตั้มเลยเข้ามาคอมเมนต์แบบแสบคันว่า
แต่ผมว่ายอดมันไม่ตรงกันนะพี่

หรือตั้งคำถามว่าถ้าเกิดเขาไม่ออกมา
แล้วพี่จะพูดไหมว่าพี่รับเงิน
จะบอกไหมนี่นะฮะ

คือเมื่อคืนที่คุณชูวิทย์โพสต์เนี่ยก็ก็รับนั่นแหละ
ว่าเคยเจอเคยมีคนเนี่ย
เคยมีสารวัตรสัวเนี่ยให้คนเอาเงินมาติดต่อ
ใช่คุณชุวิตก็ยอมรับเลยว่า
เกี่ยวกับเรื่องการแฉสารวัสสัวเอาเงินมาให้จริงจริงบอกให้หยุดแฉ

เขาบอกตอนแรกเขาปฏิเสธไปแล้วแต่ก็ยัดเยียด
ก็เลยเอองั้นรับแต่รับแล้วยังแฉอยู่

โมงเช้านะครับตั้งโต๊ะแถลงข่าว
แล้วก็เปิดเผยภาพถึงขั้นมีภาพวิเคราะห์

ดูความลึกความหนาความกว้างใช่ไหม
วิเคราะห์ขนาดของถุงกระดาษที่ใส่ธนบัตร
โดยโชว์จำลองถุงที่ใส่เงิน
ลักษณะเดียวกันกับการเปรียบเทียบกับถุงมาตรฐาน

ส่วนแบงค์พันธุ์จำนวนหนึ่งปึกเนี่ย
หากคำนวณจำจำนวน ที่ปรากฏในภาพมีอยู่สามปึก
ถ้าวัดความสูงจากปากขอบถุงมาถึงจุดที่ใส่ธนบัตร
หากวัดจากฐานขอบถุงด้านล่างขึ้นมาจนถึงจุดที่ใส่ธนบัตร
ถามว่าทำไมต้องวัดขนาดนี้
นายตั้มบอกว่าหากดูคลิปเปรียบเทียบมุมมองด้านข้าง

จะเห็นได้ชัดว่าจำนวนเงินในถุงกระดาษใบนี้เนี่ย
มันน่าจะใส่เงินได้จำนวนถุงละห้าปึก
ปึกละหนึ่งล้านคือห้าล้านบาท

อันนี้คือทนายตั้มทำคลิปจากกราฟิกเองเลย
มีทั้งแบบอินโฟกราฟิกมีทั้งภาพคลิป

นี่คือทนายตั้มบอกถ้าดูจากขนาดไซส์ของถุงเนี่ย
มันใส่ได้ถุงละห้าปึกห้าล้านบาท
ไม่น่าจะใช่แค่ถุงละสามล้านสามปึก
ตามที่คุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่าได้มาสองถุงถุงละสามล้าน
แล้วเอาไปบริจาค โรงพยาบาลแห่งละสามล้าน ค่ะ
และหากรวมจำนวนสองถุง มันเป็นเงินสิบล้าน

คือถุงความจริงมันจะใส่มากใส่น้อย

แต่ทนายตั้มเขาวัดตามขนาดของถุงเลยแบบเป๊ะเลย
นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับทนายตั้มแถลงเนี่ยบอกว่า
มีตำรวจนอกราชการ เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นสามสิบ
ที่สนิทสนมกับคุณชูวิทย์
เหมือนเป็นคนคอยประสานงานให้
แล้วยังทราบอีกว่าคุณชูวิทย์เนี่ย

ซึ่งเป็นผู้ที่ทำธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าและกัญชา
เป็นเสมือนมือขวา เป็นคนที่พาสารวัตรสัวกับเจ้าของเครือข่ายเว็บพนัน
ไปหาคุณชูวิทย์ ที่โรงแรมเดวิส แล้วมีการให้เงินมากถึงห้าสิบล้านบาท
แต่เป็นเงินสกุลดิจิทัล โดยโอนเงินเข้าบัญชีกล่องดวงใจของคุณชูวิทย์
นี่ทนายตั้มรู้ละเอียดมากเลยอะ
คือทนายตั้มบอกอย่างนี้เลยบอกไม่ใช่แค่หกล้านแล้วพี่มันมากกว่านั้น
เงินสดก็มากกว่านั้นเงินดิจิทัลที่โอนเงินให้กับคนที่เป็นกล่องดวงใจคุณชูวิทย์
ก็ถึงห้าสิบล้านบาทด้วยนะตรงนั้นน่ะ ทนายตั้มก็เลยยังถามไปถึงคนที่ชื่อแทนไทยอีก
นายตั้มบอกคุณชูวิทย์เนี่ยเคยแฉแทนไทยเคยโพสต์เรื่องของแทนไทยเมื่อยี่สิบเอ็ดมกราคม
แล้วทำไมจากนั้นเนี่ยไม่เคยโพสต์ถึงแทนไทยอีกเลยมันเพราะอะไร
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปขอร้องเรียนไปยังตำรวจสอบสวนกลาง
ขอให้ตรวจสอบหน่อยเงินสกุลดิจิทัลห้าสิบล้านบาทเนี่ย
มันหายไปไหนมันยังอยู่จริงไหมนี่คืออันนี้ที่ทนายตั้มถือเอาไว้เนี่ย
แล้วก็วงการพนันออนไลน์ต่างว่ามีไซส์ไหนไซส์ไหนอะไรยังไง
ลองฟังทนายตั้มนะฮะ
นี่เป็นค่าเปรียบเทียบเงินสามล้านอยู่ในถุงกับเงินห้าล้านอยู่ในถุงนะครับ
ถุงไม่หกล้านก็เป็นสิบล้าน ยอดเงินตามที่ผมคำนวณแล้วก็ได้รับทราบมา
ไม่ใช่หกล้านแต่คือสิบล้าน นะครับแล้วก็มีการเรียกเงินจากพวกนี้เป็นทอดๆ
ไม่ใช่แค่สิบล้านเดียวครับแต่วัดซัวเข้าไปจ่ายครั้งแรกเนี่ยมันปีที่แล้วแล้ว
ใครจะดองเงินไว้ห้าหกเดือนแล้วมาจ่ายทีละสามล้านสามล้าน
กล่องดวงใจนี่ก็ไม่รู้หมายถึงใครนะกล่องดวงใจคุณชูวิทย์นะ
เดี๋ยววันนี้คุณชูวิทย์ก็แถลงท่านรอฟังนะฮะแต่คำถามก็คือว่า
ทนายตั้มออกมา มาเปิดเผยเรื่องนี้เนี่ย ไปรับงานใครมาหรือเปล่า เพราะคุณชูวิทย์เนี่ยนอกจากเรื่องทุนจีนสีเทาพนันออนไลน์ต่อเนื่องไปถึงเรื่องกัญชาเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้ม ไปมี อืม ค่ะ
เรื่องกับทางพักการเมืองอีกอะไรอีกเนี่ยใช่ไหมเขากระโด
อะไรพวกนี้เนี่ยเอ๊ะแล้วอยู่ดีทนายตั้มออกมาอย่างนี้

คือคนถามมาเยอะมากเลยว่าเอ้ารู้ละเอียดขนาดนี้
แถมมีภาพถุงแบบนี้ได้จากใครอะ
ได้จากคนให้หรือเปล่าหรือยังไง
นี่ทนายตั้มบอกมีคนใกล้ชิดคุณชูวิทย์เนี่ยเขาเป็นคนเอาข้อมูลมาให้

ใช่ ทนายตั้มบอกว่าไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องออกมาแฉเรื่องนี้นะ
ความจริงชื่นชมคุณชูวิทย์มากตอนที่ออกมาแฉเรื่องทุนจีนสีเทาพนันออนไลน์
แต่พอมีคนใกล้ชิดคุณชูวิทย์เอาข้อมูลเหล่านี้มาให้เนี่ย
นายตั้มตรวจสอบแล้วบอกโอ้โหพอจริงแล้วเนี่ยเขารู้สึกผิดหวัง
ที่ทำไมคุณชูวิทย์ไปรับเงินของของสารวัตรสัว ของกลุ่มอะไรต่างนานากลุ่มเทาๆอะ
แล้วไม่ได้บอกแล้วก็อยู่ดีเอาไปบริจาคโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทนายตั้มบอกว่า ตัวทนายตั้มเนี่ยเคยแบบ เคยคิดเอาไว้ในใจ
เคยพูดเอาไว้ด้วยซ้ำว่า มีคนสามคนในประเทศไทยที่จะไม่ทะเลาะด้วยอย่างเด็ดขาด
นั่น ก็คือ ทำให้ตัวเองรวยตัวเองพอตัวเอง คุณสนธิลิ้มทองกุล พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท อืม
และคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต เพราะถ้าเกิดทะเลาะกับสามคนนี้เนี่ยเหมือนกับหาเรื่องใส่ตัว
แต่สุดท้ายก็จำเป็นต้องออกมา เพราะรู้สึกผิดหวังที่คุณชูวิทย์ทำตัวเหมือนโรบินฮูด
เพราะว่าตัวเขาไม่ได้ยุ่งอะไรกับการเมือง ไม่ได้รับงานจากพรรคการเมืองที่เป็นคู่ขัดแย้งกับคุณชูวิทย์ออกมาแฉด้วย
ในการเลือกตั้งสอสอครั้งนี้ ก็ไม่ลงสมัครพักไหนทั้งสิ้นด้วย
นายตั้มบอก แต่ยอมรับว่า เกี่ยวข้องกับที่คุณชูวิทย์เนี่ย ออกมาแฉ พรรคภูมิใจไทยอยู่เหมือนกัน
เพราะตัวทนายตั้มเองก็มีข้อมูลเรื่องการทุจริตเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเหมือนกัน
ซึ่ง ในอนาคต ถ้าคุณชูวิทย์ยังจะแฉเรื่องนี้อยู่ก็ยินดีพร้อมให้ความร่วมมือในการแฉเรื่องนี้
แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการรับเงินจากเรื่องของกลุ่มสีเทาเรื่องพนันออนไลน์อะไรต่างๆนานา มีคนติดต่อให้ผมเป็นโฆษกพรรคจริงนะครับผมขอคิดดูก่อน เข้าไปคุยได้สองวันจะมาให้ผมประกาศตัว
แล้วผมก็ตัดสินใจแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ไปออกสื่อเท่านั้นเองว่าผมจะไม่ยุ่งเกี่ยว
ไปสอบถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แบงค์แบงค์หนึ่งนะฮะ ค่ะ
เพื่อจะดูเรื่องขนาดความหนาของปึกเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทจำนวนหนึ่งร้อยใบเนี่ย
จะเรียกว่าหนึ่งแหนบ เป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาท
ถ้าแบงค์ใหม่เนี่ยจะเรียบแล้วบางกว่า จะเรียบและบางกว่าแบงค์เก่าที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว
หากเป็นเงินหนึ่งล้านบาทเท่ากับว่ามีสิบแหนบ หรือเรียกว่าหนึ่งมัด
ซึ่งเจ้าหน้าที่แบงค์เนี่ยบอกว่าภาพถุงเงินที่ทนายตั้มออกมาแฉเนี่ยนะฮะ
เป็นแบงค์เก่าผ่านการใช้งานแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีความหนาฟู
คุณบอมอภิวัตก็ไปหาซื้อถุงที่ไซส์ใกล้เคียงกับถุงกระดาษที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยภาพนะฮะ
แล้วก็ลองนำเงินจำนวนห้ามัด ก็คือห้าล้านบาท
วัดจากความหนาหนึ่งมัดนะฮะเท่ากับเงินไซส์จริงนะครับ
นะฮะอันนี้ลองดูนะฮะเอามาใส่ถุงเพื่อให้ทุกท่านได้เปรียบเทียบ
จะเห็นว่าหากใส่เงินครบห้ามัดพื้นที่ด้านบนปากถุง มันจะเหลือนิดเดียว
คุณบอมก็เอาเงินออกจากถุงเนี่ยสองมัดนะหมายความว่าในถุงเนี่ยจะเหลือสามมัด ค่ะ
ก็จะเห็นว่าพื้นที่ด้านบนปากถุงเนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้น

เนี่ยภาพซ้ายนี่คือที่เอาออกใช่ไหมที่คุณบอมเอาออก

แล้วมีภาพตอนเต็มไหมถุงที่เราเราลองวางดู
มุมกล้องมันไม่เหมือนกันอะ อันนี้มันเป็นมุมชิดชิดถุงไปอะ
มันต้องถ่ายระยะเท่ากันเลยอะเอาเป็นว่า
เราก็ลองดูว่าแต่ละมัดถ้าใส่ถุงเป็นยังไงแต่มันก็ไม่สามารถบอกได้หรอก
เพราะว่าก็อย่างที่บอกฮะคือคือถุงนึงเราก็ไม่รู้ว่า
ตอนที่เขาให้เขาส่งเขามอบอะไรกันเขาใส่มาเต็มไม่เต็มใช่ไหม
มันก็แล้วแต่เพียงแต่ทนายตั้มเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตว่า
ละสามมัดความจริงถ้าคนจะใส่เนี่ยเขาใส่มาเต็มถุงมันจะมากกว่านี้หรือเปล่า
เดี๋ยวรอฟังคุณชูวิทย์กันแล้วกันนะ
ซึ่งทางคุณชูวิทย์เองวันนี้นี่โอ้โหไม่ได้มามือเปล่านะคะ มีพระเจ้าตากมาด้วย ครับ
คุณชูวิทย์นัดแถลงเที่ยง นัดแถลงเที่ยงหลังจบของทนายตั้มมาแล้วนี่ค่ะ
แต่สุดท้ายบอกขอเลื่อนไปเป็นบ่ายโมงแต่ก็แถลงนั่นแหละ
แถลงค่ะอุ้มพระเจ้าตากมาสาบานต่อหน้าสื่อเลยบอกรับมาหกล้านจริงของสารวัตรสัว
แต่บริจาคหมดแล้ว ให้ประชาชนตัดสินใจถึงเจตนาคุณชูวิทย์เองก็แล้วกัน เท่านั้น พูดวันนี้
จากที่ผมพูดไป ขอให้ฟ้าดินลงโทษผม ให้ผมวิบัติ ให้ผมชิบ ขอให้ไม่มีความสุขความเจริญ แต่ถ้าผมพูดสิ่งใดเป็นความจริง เป็นความจริงเท่านั้น ความจริงหนึ่งเดียว ก็ขอให้ผมเจริญ
ขอให้ผมจัดการสิ่งที่ผมตั้งใจได้สมเจตนารมณ์ สาธุท่านตัดสินผมได้เลยครับ
แต่ความยุติธรรมนั้นอาจจะไม่มีจริง อาจจะเป็นเงิน
อันเชิญพระเจ้าตากสินมาสาบานต่อหน้าสื่อเลยว่าถ้าโกหกก็
ขอให้ชีวิตวิบัติแต่ถ้าพูดความจริงก็ขอให้เกิดแต่ความเจริญ
แล้วก็มีการ ทำเรียกว่ากิจกรรมเชิงสัญลักษณ์อะค่ะ

เป็นการรับข้อมูลมาจากนายเป่า คุณชูวิทย์พูดชื่อด้วยนะ
พ่อเขาติดคุก

คุณชูวิทย์ก็ส่งเสียให้เรียนโรงเรียนชื่อดังจนจบ

จนกระทั่งคุณชูวิทย์เนี่ยติดคุกประมาณสิบเดือนกว่า
ก็ให้ในเป่าไปคอยเก็บเงินจากค่าเช่าคอนโดมิเนียม
แล้วมารู้ภายหลังว่าแอบคุบเงินเก็บไว้เองอ้างว่าเก็บเงินไม่ได้
แล้วในเปล่าก็ลาออกจากคุณชูวิทย์ ไปทำงานให้กับสารวัตรสัว
เพราะว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันมาได้ค่าจ้างอยู่ที่ประมาณสามถึงสี่แสนบาท
แล้วก็ได้เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของลาลิซ่าอาบอบนวด
ทีนี้ประเด็นต่อมาเรื่องที่บอกว่าอะไรนะ

มันมีเงินดิจิทัลห้าสิบล้านที่มีคนเนี่ย
โอนให้ทางกล่องดวงใจของคุณชูวิทย์

เติมตระกูล คุณชูวิทย์พูดเองเหรอ คุณชูวิทย์บอกเอง
ลูกกล่องดวงใจที่ว่าก็ลูกผมนี่แหละ บอกว่าเขาหมายถึงลูกชายผม
เอออืมผมขอยืนยันแบบนี้แล้วกันนะอืม
ลูกผมมีอันจะกินเพราะได้เงินเดือนจากผม
ลูกไม่เคยเล่นการพนัน และไม่มีเงินตามที่กล่าวอ้างห้าสิบล้าน
ที่เป็นเงินสกุลเงินดิจิทัลโอนเข้ามาใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นถ้าเพื่อนลูกผมทำเว็บพนันเนี่ย
อันนี้ผมไม่รู้ แต่คุณชูวิทย์ยอมรับว่ามีการพบกับนายแทนไทยจริง
โดยมีตำรวจยศพลตำรวจเอกที่รู้จักกันพามาหาที่โรงแรมตอนกลางวัน
เพื่อปรึกษากรณีฟ้องร้องนายสนธิแต่ผมอะ ก็ตอบว่าไปเพราะไม่เชื่อว่านายแทนไทยจะทำธุรกิจขาวสะอาด
แล้วก็แนะนำไปด้วยว่าไม่ต้องไปฟ้องเพราะยังไงก็สู้ไม่ได้
แล้วนายแทนไทยก็กลับไป ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมาปรึกษาผม
แต่ยืนยันว่าไม่ได้รับเงิน
เงินห้าสิบล้านเอาประเด็นแรกก่อน เงินห้าสิบล้าน เป็นดิจิตอล
ผมไม่เคยได้รับ ผมไม่เคยได้รับถ้าห้าสิบล้านมาจากแทนไทย
ถามว่าแทนไทยผมได้พบไหมผมได้พบ เงินทองไปตรวจเช็คได้เลยครับ
ดิจิทัลไปตรวจให้พอได้เลยว่ากล่องดวงใจผมเนี่ยนะ
ลูกชายผมทุกคนเนี่ยมีกินนะครับห้าสิบล้าน
ยืนยันว่าไม่มีแต่เอาละเมื่อคุณพูดก็ขอให้คุณเอาหลักฐานมาแล้วกัน
คือคุณชูวิทย์ก็ตอบคำถามทนายตั้มอะเพราะทนายตั้มเขาบอกเขาตั้งใจแถลง
ถามมาอย่างคุณชูวิทย์ ว่าทำไมเคยเคยเคยออกมาแฉ ใช่ค่ะ
เคยออกมาพูดถึงเรื่องแทนไทย แล้วอยู่ดีๆทำไมไม่พูดต่อ
อ่า คุณ ชูวิทย์บอกใช่เขา เคยมาพบ เขา มาปรึกษาเรื่องคุณ สนธิ ลิ้มทองกุ ผมไม่เคยได้รับถ้าห้าสิบ ล้านมา จากแทนไท
จะฟ้องกลับเลยใช่ไหมแล้วก็แนะนำ ไป แต่ที่ไม่แฉต่อไม่พูดต่อ ค่ะ ใช่
เพราะเห็นว่า เขาก็ทำธุรกิจ ที่ไม่ได้ผิดอะไรถูกต้องอะไรเนี่ย
คุณชุวิตพูดประมาณอย่างนี้ แปลว่าเรื่องคุณแทนไทยตอบไปแล้ว
เรื่องเงิน ห้าสิบ ล้านดิจิทัลและกล่องดวงใจตอบไปแล้ว อ่า
ถุงเงินดีกว่าอ่าถุงเงินนี่มาเป็นกราฟิกอินโฟแบบว่าอธิบายแบบ
ตื้นลึกหนาบางสูงกว้างยาวต่ำอย่างนั้นเลย ที่คุณชูวิทย์โพสต์
ไว้เบื้องต้นเมื่อวานบอกใช่ผมรับมาจริงถุงละสามล้านผมไป บริจาคหมดเลย อืมอืม
หกล้านรวมหกล้าน อะมาประเด็นเรื่องรูปเงินทั้งสองถุงที่ทนายตั้มบอกว่าในนั้นน่าจะมีสิบล้านใช่ไหม
เพราะน่าจะใส่ได้ห้าปึกใช่ไหมคะคุณชูวิทย์บอกว่ามันมีแค่ถุงละสามล้าน
สองถุงรวมเป็นหกล้านและไม่มีจากแหล่งอื่นเพิ่มเติม อืม
เงินนี้มีตำรวจเกษียณราชการชื่อออ่างและอีกนายชื่อปอปลา
ที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยยังทำธุรกิจอาบอบนวดเอามาให้คุณชูวิทย์ในวันที่สามกุมภาพันธ์
ซึ่งปฏิเสธไปแล้วส่วนรูปถ่ายนั้นน่ะไม่ได้ถ่ายที่โรงแรมนี้
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเอาไปเปิดเผยแต่ถามว่าสนใจไหมผมไม่สนใจ
ผมรู้ว่าคือการแบล็คเมย์ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองที่ผมกำลังทำลายนโยบายพรรคการเมืองหนึ่งอยู่
หลังจากที่เงินเนี่ยมันมาอยู่ในมือผม ผมก็ตัดสินใจเอาเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาลสองแห่ง
ผมก็ยินดีที่จะให้สังคมตัดสินว่าผมเป็นคนแบบไหนกับการเอาเงินสีเทานี้ไปบริจาค
ยืนยันต่อหน้าพระผมได้รับหกล้าน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
ผมบอกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่เอานะ ผมรับเคลียร์ไม่ได้
เงินพี่เอามาให้ผมเนี่ยเอาเงินเอากลับไปแต่เงินทั้งหมดเนี่ย
ก็ไม่ยอมเอากลับยัดเยียดให้ผม ท้ายสุดผมก็บอกว่าพี่ถ้าให้มาอย่างเงี้ย
ผมต้องเอาไปเอาไปทำอย่างอื่นแล้วผมเอาไว้ไม่ได้พี่
เขาก็บอกว่าแล้วแต่ชูวิทย์จะทำอะไรแล้วแต่ชูวิทย์
ทีนี้คุณชูวิทย์ก็เลยอยากจะถามทนายตั้มกลับบ้าง อืม
ตั้มแล้วตั้มรับงานมาจากใคร หรือเปล่า อะ ดีครับ
เรื่องที่ตั้มพูดมาเนี่ยบางเรื่องก็ถูกแต่บางเรื่องก็ผิดนะ
ส่วนในเปล่าจากนี้ผมไม่นับเป็นหลานแล้วละกันอืม
ไม่นับแล้วถือว่าเนรคุณแล้วก็ไม่เคยได้ติดต่อกันอีก
ฝากถึงทนายตั้มด้วยละกันว่าถ้ามีหลักฐานอื่นอีก
ยินดีให้เปิดเผยผมไม่โกรธแค่สงสัยเฉยๆว่า
อยู่ อยู่ มาทิ่มแทงผมในเวลานี้ แล้ว ถ้าใน อนาคต คุยก็เรื่องพี่ยงยุทธนี่แหละ อ๋อตอนนี้ใช่ ไหม
นายตั้มสนใจอยากจะร่วมแฉโครงการทุจริตรถไฟฟ้าด้วยก็ยินดีนะ
ถ้ามันเป็นประโยชน์กับประชาชนอะ อืม
นายตั้มก็บอกว่าไม่ได้รับงานจากใคร แล้วก็ อืม
มีคนส่งรูปมาให้เฉย อืม มีข้อมูลเรื่องรถไฟฟ้าอยู่เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงต่อนะเดี๋ยวรอรอดูกันต่อกันแล้วกันนะฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้กรณีเงินสามล้าน
กรณีเงินสามล้านเนี่ยถุงละสามล้านสองถุงหกล้าน
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าได้เอาไปบริจาคเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็มีภาพปรากฏ ที่นำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสองแห่ง
แห่งละสามล้าน พอมันเป็นประเด็นตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
เพราะคุณชูวิทย์ก็ยอมรับว่าได้มาจากกลุ่มคนที่เขาเอามาให้
เพื่อจะติดสินบนหรือให้ช่วยเหลืออะไรต่าง
ว่าเขาไม่รับเนี่ยนะฮะเรื่องเทาเนี่ยสุดท้ายพอเอาไปบริจาคเนี่ยแล้วมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ ทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์ดิลก พิยโยไทยคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
พูดถึงเงินบริจาคตรงนี้นะครับบอกว่าก็ถือว่าเป็นการมาบริจาคตามธรรมเนียมทั่วไปนะฮะ
ซึ่งก็จะมีผู้มาบริจาคเป็นกิจกรรมแบบนี้สม่ำเสมออยู่แล้ว ส่วนจะเป็นเงินสงต้องสงสัยมาจากส่วนไหนอะไรอย่างไร
เรื่องนี้ไม่ได้เป็นประเด็นที่ทาง โรงพยาบาลเนี่ยจะไปตัดสินเพราะธรรมเนียมปฏิบัติเดิม ไม่มีการเข้าไปตรวจสอบเกี่ยวกับที่มาของเงิน
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วทางกฎหมายจะออกมาว่าเงินนี้ มีที่มาอย่างไรผิดถูกอย่างไร ทางโรงพยาบาลก็พร้อมที่จะทำตามกฎหมายที่จะออกมานะครับ
ยืนยันว่าเงินจำนวนนี้สามารถตรวจสอบได้ เกี่ยวกับเรื่องที่มีคนเอามาบริจาคนะ ค่ะ
ส่วนที่มาของคนที่เอามาบริจาคจะไปเอามาจากไหนแล้วกฎหมายตรวจสอบสุดท้ายว่าอย่างไรเนี่ยทางทางโรงพยาบาลก็พร้อมที่จะดำเนินการตามกฎหมายที่จะออกมานะครับ
ขณะเดียวกันทาง ศิริราชพยาบาลนะครับนายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลของมมหิดลนะครับ
จะแถลงในวันพรุ่งนี้นะฮะจะแถลงต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลา สิบนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวรอฟังกันอีกทีก็แล้วกันนะฮะ